วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันจันทร์นะครับ

คศตั้งแง่ ยี่สิบสี่ กุมภาหกสอง เลือกสส.
บ้านเมืองต้องสงบกรกตรีบโบ้ยอ้างเป็นตุ๊กตา
เพราะว่ากรกตนี้ที่ได้กรกตชุดใหม่และประธานกรกตคนใหม่เรียบร้อยแล้ว
เขามีการไปประชุมกรกฐทั่วประเทศกันที่ชนบุรีกันนะครับ
ก็บอกว่าน่าจะเข้าครูหากาบัตรอย่างเร็วที่สุด

พอเปิดเป็นวันที่เป๊ะออกมาครั้งใดก็ตามนะครับ
คนก็จะจับจ้องจ้องมองว่าจริงหรือเปล่านะฮะ
เมื่อวานกรกตก็ออกมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
กล่าวถึงแผนปฏิบัติการเลือกตั้งสสของกรกต.
ที่กำหนดวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
บอกว่าถือเป็นการเตรียมความพร้อมของสำนักงานกรกต.

เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานได้ทำงานไปตามแผน
โดยวันดังกล่าวกรกตไม่ได้กำหนดเร็วหรือช้าไป
แต่เป็นกรอบที่รัฐบาลและพักการเมืองเคยหาบรือและกำหนดกันไว้
ว่าถ้าพรบประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอบังคับใช้
จะต้องจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ซึ่งวันที่จะจัดการเลือกตั้งเร็วที่สุด
และถ้าช้าที่สุดก็คือ ห้า พฤษภาคม
ซึ่งเราพร้อมตั้งแต่กำหนดแรกอยู่แล้วนะครับ
ประธานกรกตก็บอกว่าส่วนจะมีปัจจัยอะไร
ที่ทำให้เกิดการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปหรือไม่นั้น
ไม่ใช่ประเด็นที่กรกตจะเป็นผู้พิจารณานั่นเองนะครับ

นายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี
ก็จะหาบรือร่วมกับกรกตชุดใหม่ในหลายประเด็น
ซึ่งประเด็นหนึ่งที่หลายคนจับตามองอยู่ว่า
นายวิศนุเครืองามรองนายยกกับกรกต.

นั่นก็คือเรื่องของการคลายกฎเหล็ก
หรือว่าคลายล็อกให้พักการเมืองนี้

อันนี้ก็ต้องจับตามองกันนะครับ
ไปดูเสียงของประชาชนกันบ้างนะครับ
พร้อมหรือยังหากมีการเลือกตั้งนะครับ

ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนต่อกระแสข่าวกับการเลือกตั้ง

พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าหก เนี่ย

พร้อมที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างแน่นอนนะครับ
ระบุว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณธรรม
จริยธรรมและความซื่อสัตว์ของผู้ลงสมัครเลือกตั้ง
รองลงมาคือร้อยละแปดสิบเก้าจุดสองหนึ่งนะครับ
ให้ความสำคัญกับความรู้และความสามารถ
ขณะที่ร้อยละแปดสิบห้าจุดสี่หก ให้ความสำคัญที่นโยบายพรรค
และร้อยละ แปดสิบสามจุดหกห้า มองที่ประวัติการทำงาน
และผลงานที่ผ่านมานะครับ
ฟังเสียงของนักการเมืองกันบ้างนะครับ
ซึ่งนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย

มีการเปิดรถแมพวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์

ก็เป็นไปตามเงื่อนไขในรัฐธรรมนูลและกฎหมายลูกทั้งสี่ฉบับ
เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยเฉพาะร่างกฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอต้องรอให้มีผลบังคับใช้ เก้าสิบ วัน
จากนั้นอีกไม่เกิน๑๕๐วันนะครับ
ขึ้นอยู่ว่ากฎหมายจะบังคับใช้เมื่อใด

จะมีนโยบายกำหนดความชัดเจนในการเลือกตั้งวันใดอย่างเป็นทางการนะครับ
เช่นเดียวกับทางฝากฝั่งของเพื่อไทยนะฮะ
นายนพดลปัธมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

เท่าที่ฟังประธานกรกตที่ออกมายืนยันว่า
พร้อมจัดการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสอง
นับว่าเป็นทิศทางที่ดีและชัดเจน
เชื่อว่ากรกตชุดใหม่จะเดินหน้าเตรียมจัดการเลือกตั้งครั้งสำคัญ
และทำให้การเลือกตั้งครั้งต่อไปมีความเสบรีเป็นธรรม

ตอนนี้กรกตก็ทำงานเต็มที่นะฮะ
เก่าชุดใหม่เจอกันพร้อมกับกรกตทั่วประเทศด้วยนะครับ